อุตุชี้ว่าประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
และจะยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม
ปีนี้คนไทยอาจจะต้องร้อนจนตับแลบ
คำว่าถึงพฤษภาคมนี่บางทีอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะ
ถ้าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
อากาศจะร้อนมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานออกมาว่าฤดูร้อนในปีนี้
จากคนร้อนแล้วน้องหมาก็ร้อนดูสิครับ
มีแนวโน้มว่าอากาศบ้านเราจะร้อนกว่าปีที่ผ่านมา
ถึง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่จะไม่ทำลายสถิติร้อนที่สุดที่เคยบันทึกไว้ที่จังหวัดแม่ห้องศร
ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส
ฤดูร้อนปีนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
คุณคิดดูอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้
ไปสิ้นสุดฤดูกลางเดือนพฤษภาคม
คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่คะ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขียนเพลตออกมาแบบนี้เลย
คุณลองไปดูได้หน้าเว็บไซต์ของกรมอุตุนะฮะ
จังหวัดร้อนที่สุดได้แก่แม่ห้องศร
อุตรดิษฐ์สุโขทัยตากนครสวรรค์และกาญจนบุรีอุณหภูมิเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่คุณดู สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ

ใช่นะครับส่วนคนภาคเหนือภาคอีสานจังหวัดอื่น
ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียส
และอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก

ใช่ครับกรุงเทพมหานครสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
มีฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่นะครับภาคใต้เย็นกว่าภาคอื่นนิดหน่อย
อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
และอาจจะมีการก่อตัวของพายุไซโครนได้ด้วยนะครับ
เขาเตือนกันมาแบบนี้ช่วงปลายเมษายน
นี่กรมอุตุให้เพจมาแบบนี้เลยนะครับ

ฝั่งทะเลอันดามันช่วงปลายเดือนเมษายน
ต้องระมัดระวังเรื่องของพายุต้องตรวจสอบให้ดีกันก่อนนะครับ
เราเตรียมรับหน้าร้อนกันแล้วถอดเสื้อกัน
อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวมาวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่อยถอด